อีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะเป็นเรื่องของพ่อค้าขายนมสด
โดนไฟคลอกตายปริศนาคาห้องเช่าเพราะว่าคนข้างห้องเขาบอกว่า
ได้ยินเสียงคล้ายคล้ายระเบิดตู้มขึ้นมาแล้วก็ได้ยินเสียงเอ่อ
คนกรีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดเนี่ยนะคะก่อนที่เพลิงจะลุกไหม้ทั้งห้อง
แล้วก็คาดว่าสาเหตุเบื้องต้นเนี่ยอาจจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรหรือไม่
เนี่ยนะคะเลยเป็นเสียงระเบิดตุ้มขึ้นมาซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ
บริเวณบ้านเช่าไม่มีชื่อแห่งหนึ่งภายในซอยเจ๊หมวยตำบลบึงคำพร้อย
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีค่ะในที่เกิดเหตุเป็นบ้านเช่าชั้นเดียว
ปลูกติดต่อกันเรียงกันยี่สิบห้อง ห้องที่เกิดเหตุเนี่ย
เป็นห้องพักหมายเลขที่สิบเก้าภายในก็ไปพบซากโทรทัศน์
ถูกไฟไหม้เสียหายเกือบทั้งหมดพร้อมด้วยสัมภาระอื่น
ขณะที่ช่วงกลางห้องเนี่ยพบนายนิดปิ่นทศิริอายุห้าสิบสี่ปี
ถูกไฟคลอกเสียชีวิตนอกจากนี้นะคะ
เพลิงยังลุกลามไปห้องข้างเคียงจนเสียหายด้วย นายคันชิตปิ่นมณีอายุสี่สิบห้าปี
คนนี้เขาพักอยู่ห้องข้างกันค่ะเขาบอกว่าคนตายมาเช่าห้องอยู่ได้ประมาณเดือนเศษ
มาอยู่ห้องนี้คนเดียวมีอาชีพขายเฉาก๊วยนมสดน้ำตาลสดในพื้นที่
เขาได้ยินเสียงตู้มดังภายในห้องของผู้เสียชีวิตถึงสามครั้งด้วยกัน
หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงผู้เสียชีวิตร้องดังโหยหวนก่อนจะเกิดไฟลุกไหม้อย่างรุนแรง
ผู้ที่พักอาศัยเขาช่วยกันตักน้ำมาสาดสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้
เพลิงสงบค่ะจึงได้เห็นว่านายนิดถูกไฟคลอกเสียชีวิตแล้ว
โดยนายนิดเนี่ยมีพฤติกรรมชอบเปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้ทั้งคืน
และชอบนำขวดน้ำมันสำรองเข้าไปเก็บเอาไว้ในห้องพักด้วย
ก็เลยคาดว่าอาจจะเป็นเชื้อเพลิงหรือเปล่าเมื่อเกิดการระเบิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เช่นเดียวกับนางนกภรรยานายคันชิตบอกว่า
เพลิงเนี่ยลุกไหม้อย่างรวดเร็วและรุนแรงไม่ทันตั้งตัวกันเลยค่ะ
ทั้งเธอและสามีก็ตกใจพากันหนีออกจากห้อง
ที่สามีจะตั้งสติพยายามเข้าไปช่วยดับไฟ
และในวันนี้ก็มาเก็บของย้ายห้องไปอยู่อีกห้องนึงค่ะ
เพราะว่ากลัวด้วยรวมถึงผนังห้อง ก็ได้รับความเสียหาย
มารับศพแล้วก็รับรถเข็นขายของที่ไม่ถูกไฟไหม้ค่ะ
เบื้องต้นตำรวจคาดว่าสาเหตุการเกิดไฟลุกไหม้น่าจะเป็นมาจากไฟฟ้าลัดวงจรจากโทรทัศน์และการระเบิดจากมอเตอร์ของพัดลม
ส่วนการตรวจสอบร่างผู้เสียชีวิตเบื้องต้นพบคราบน้ำมันเนี่ยติดอยู่ตามร่างกายและผนังห้องด้วย
ก็คาดว่าน่าจะเป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์นะคะ
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวยังต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ